ส่วนเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันครบรอบเจ็ดวัน
ตั้งแต่คุณแตงโมเสียชีวิตไปนะครับ
เพราะว่าพลัดตกน้ำแล้วก็เสียชีวิตไป
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์วันพระสบดี
เมื่อวานพระสบดีที่ สาม มีนาคมครบรอบ เจ็ด วันแล้ว
เพื่อนต่างไปแสดงความอาลัยนะครับ
ไปกันที่ไหนไปกันที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
นี่ฮะคือตลอดทั้งวันมีทั้งเพื่อน
แล้วก็แฟนคลับของคุณแตงโมคุณดูสิ
บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกน้ำคือสวยงามมากนะ
แต่เต็มไปด้วยความเศร้านะครับ
นี่ฮะแฟนคลับผู้คนจำนวนหนึ่งนำช่อดอกไม้
ไปวางไว้อะไรต่อการจากไปของดาราสาวคุณแตงโมนิดานะครับ
หลายคนยังคงรู้สึกเศร้ากับเหตุการณ์การสูญเสียนะครับ
คุณฮิปโปเพื่อนสนิทของคุณแตงโม
มาที่ท่าเรือเหมือนกันร้องไห้ทันทีแล้วฮะ
นี่คุณแจ๊กกะรีนทีมข่าวของเราบอกบันเทิงของเรา
คุณฮิปโปแต่งชุดสีขาวมาเลยนะครับแล้วก็เสียใจที่คุณแตงโมจากไปอย่างกระทันหัน
แต่ก็รู้สึกดีใจแทนแตงโมอย่างหนึ่งที่มีคนรักแตงโมมากขนาดนี้นะครับ
ก็หวังว่าคุณแตงโมจะรับรู้ถึงความรักที่มีให้ทั้งหมดนะฮะ
อันนี้ฮิปโปจำเนื้อเพลงไม่ได้นะแต่ฮิปโปรู้ว่าเพลงเนี้ย
ตอนนั้นฮิปโปก็อยู่กับเขาแล้วก็ได้ยินเขาร้องเพลงนี้
ให้เพื่อนคนหนึ่งฟังที่เขาเล่นละครด้วยกัน
หนูว่ามันมันตรงกับเขามาก
มันคือเพลงของพี่เบิร์ตค่ะที่ร้องว่า
จะไปในทันใดจะไปอยู่เคียงข้าง จะห่วงดูแลเป็นเพื่อนเธอ ให้เธอน่ะอยู่สบายใจ จะไป ค่ะ ค่ะ ค่ะ โอ้โหเนี่ยแหละฮะช่วงจังหวะที่
คุณฮิปโปพยายามจะร้องเพลงนี้ให้ฟังนะ
เป็นเพลงที่ก็หนึ่งอยากจะร้องให้คุณแตงโมด้วย
แล้วก็เป็นเพลงที่คุณแตงโมชอบด้วยนะครับ
ความรักของเพื่อนนะฮะแล้วก็ต้องสูญเสียไปแบบนี้
คือคุณฮิปโปบอกว่ายังทำใจไม่ได้เลย
มาถึงเจ็ดวันแล้วก็ยังทำใจไม่ได้นะครับ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของการจัดเตรียม
พิธีชาปนกิจคุณแตงโมนิดา
ที่จะจัดขึ้นวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ
ทางด้านของอาจารย์สุรชัยพาชื่นใจ
ศิษยาพิบาลประจำคริสตจักรเมทอลิสนะฮะ
ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองสี่อำเภอคลองหลวง

เมื่อวานก็เปิดสถานที่ให้นักข่าวเข้าไปสัมภาษณ์

โดยเปิดเผยว่าเมื่อมีผู้เสียชีวิต
พิธีทางศาสนาคริสต์จะทำขึ้นสองพิธี
เรียกว่าพิธีนามัศกาลไว้อาลัยแล้วก็พิธีชาปนกิจนะครับ
ในส่วนของพิธีนามัศกาลไว้อะไรนั้น

จะจัดที่คริสตจักรแห่งความสุข
นามัศกาลชั้นหกโรงเรียนนานาชาติทรินิตี้
ในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม มีนาคมนี้
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ
แต่เรื่องสถานที่ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะ
ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่นะครับ
แต่ในส่วนของคริสตจักรเมทอลิสรังสิตแห่งนี้นะครับ
จะเป็นสถานที่ในการประกอบพิธีชาปนกิจ
ก็คล้ายกับช่วงเมื่อปีหกสามนะครับ
ประกอบพิธีชาปนกิจให้กับคุณพ่อของคุณแตงโมนะครับ
โดยตอนนี้นะฮะคณะทำงานได้ประชุมวางแผนกันนะครับ
ในการเตรียมสถานที่เพื่อรองรับคน
จัดเตรียมห้องน้ำห้องท่าจัดเตรียมที่จอดรถนะครับ
ส่วนพิธีชาปนกิจจะเริ่มขึ้นช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกา
คาดว่าจะใช้เวลาสองชั่วโมง
แล้วก็จะแล้วเสร็จในพิธีชาปนกิจนั้นนะครับ

ก็จะมีระเบียงในการไว้อะไร
แล้วก็จะมีเรื่องของการจัดเก็บอัฐิ

ยังไม่ได้รับการยืนยันจากครอบครัวนะคะ
ว่าจะเก็บอัฐิไว้ที่นี่หรือเปล่าค่ะ
ก็ต้องรอให้ครอบครัวคุณแตงโมมีการประสานมาก่อนนะ

ก็ยังอยู่ที่นี่แหละค่ะอย่างที่พี่บุ๊คบอกไปนะคะ

ที่อยู่ข้างของคุณพ่อตังโม

สถานที่แห่งนี้เขาเรียกว่าระเบียงสวรรค์
อันนี้เป็นอาถิของคุณพ่อคุณแตงโมที่เก็บไว้ที่นี้
คุณพ่อโสพลนะฮะ
คุณผู้ชมฮะในช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะครับ
ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเนี่ย
ก็ยังมีบรรดาแฟนคลับของดาราสาวคุณแตงโม
ช่อดอกไม้มาวางไว้เพื่อแสดงความอาลัยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็จะสังเกตได้ว่ากองดอกไม้มีจำนวนมากขึ้นไปเรื่อย
นอกจากช่อดอกไม้สีขาวบริสุทธิ์แล้วนะครับ
แฟนคลับบางคนนั้นยังนำอาหารและน้ำดื่มมาวางไว้ด้วยนะครับ
คุณโอซึ่งเป็นหนึ่งในแฟนคลับของคุณแตงโมเปิดเผยนะครับว่า
เธอเองเป็นแฟนคลับคุณแตงโมมาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการ
หลังทราบข่าวรู้สึกตกใจมาก
อยากจะให้ตำรวจรีบสรุปหาสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแตงโมให้ได้
และสรุปว่าใครเป็นคนทำหรือเป็นอุบัติเหตุกันแน่
แฟนคลับจะได้หายสงสัยสักทีนะครับ
แฟนคลับอีกคนนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าของร้านดอกไม้
ย่านประตูน้ำนะครับนั่นก็คือคุณตุ๊ก
คุณตุ๊กเมื่อกี้เห็นแล้วกำลังถ่ายเซลฟี่ช่อดอกไม้อยู่
แล้วก็ส่งให้แฟนคลับคุณแตงโมดู
ว่าได้นำช่อดอกไม้ต่างมาวางไว้
มาวางอาลัยแก่คุณแตงโมให้แล้วนะครับ
เพราะว่ามีแฟนคลับเขาแห่สั่งซื้อช่อดอกไม้จากร้าน
แล้วก็ขอทางร้านให้นำมาวางไว้แทน
เพราะว่าแฟนคลับบางคนอยู่ต่างจังหวัด
ไม่สามารถเดินทางมาที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนี้ได้นะครับ
ทางร้านเนี่ยโอ้โหจัดดอกไม้มากว่า สามสิบ ช่อ
แล้วก็ต้องทยอยนำมาวางอย่างต่อเนื่อง
ทั้งในช่วงเช้าวันนี้แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยนะครับ
อกจากนี้นะฮะยังมีออเดอร์ต่อเนื่องกลุ่มรายเดอร์คุณ
รายเดอร์ก็เป็นหน้าที่ในการรับส่งช่อดอกไม้จากร้าน
มาไว้ที่ท่าเรือตรงนี้นะครับ
อย่างคุณยอดเองซึ่งเป็นนุ่มไลน์แมนบอกว่า
ผมเป็นพนักงานส่งดอกไม้ของทางร้าน

เป็นช่อดอกไม้ที่แฟนคลับสั่งจากทางร้าน
ส่วนผมเป็นตัวกลางในการเอามาวางให้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการบริการเพื่อให้ทุกคนนั้นได้
แสดงความอาลัยต่อการจากไปของคุณแตงโมนะครับ
แล้วก็หลังจากสั่งจากทางร้านค้าแล้วนะครับ
ผมเองก็มีหน้าที่ในการนำมาวางให้จริง
ผมก็มาวางอย่างเป็นระเบียบให้สวยงามนะครับ
ก็ถือว่าตอนนี้เขาก็มีรายได้เพิ่ม
จากช่วงที่แฟนคลับต้องการส่งดอกไม้
แสดงความอาลัยต่อคุณแตงโมนะครับ
ก็จะเห็นไปด้วยเลยว่ามีดอกไม้สีขาวสวยแบบนี้

แฟนคลับจะเป็นคนสั่งทางร้าน

ทางร้านเป็นตัวแทนนำมาส่งที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเนี่ยครับผม
แล้วก็ทางร้านก็เรียกเรามาอีกทีให้มาส่งใช่ไหม
เป็นพนักงานของทางร้านเลยครับ
อ๋อ อ๋อ เพื่อความมั่นใจของลูกค้าครับ

วันนี้รอบแรกครับมีรอบแรกนี่สิบสามช่อครับ

แฟนคลับก็ยังสั่งต่อเนื่องไม่ขาด ต่อเนื่องเลยครับ ช่วงนี้กำลังสั่งมาต่อเนื่องครับ นะครับก็เชื่อว่าวันนี้จะมีคนไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งกันอีกเยอะเหมือนกันนะ ในการที่จะนำดอกไม้เนี่ยไปแสดงความคิดถึง ใช่ค่ะ
ต่อคุณแตงโมเพราะว่าเมื่อวานนี้ครบเจ็ดวันแล้ววันนี้เข้าสู่วันที่แปดนะฮะสำหรับการเสียชีวิตของคุณแตงโมแล้วนะครับ ค่ะ